ติดตามเรื่องของการปรับรามยาเสพติดกันบ้างนะครับ
มีการไปบุคคลเครือข่ายค้ายาเสพติดไปพบของกลางเป็นทั้งวุธสงครามรวมทั้งยาเสพติดหลายรายการนะครับ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราครับคุณพยุงศักดิ์การสมเกตนะครับ
ผู้สื่อข่าวขาลุยของเรานั้นได้เกาะติดปฏิบัติการนี้ไปพร้อมกันกับเจ้าหน้าที่ติดตามจากรายงานครับ
และตำรวจท้องที่กว่า หนึ่งร้อย นาย ส่วนที่กำลังก่อนฟ้าสาง เพื่อเข้าปิดล้อมและตรวจค้นบ้านผู้ต้องสงสัย
เครือข่ายขนยาเสพติดทันทีในพื้นที่หมู่บ้านดอยแหลมชาวเขาเผ่ามูเซอร์อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่
การเข้าปิดล้อมต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างมาก
เพราะเกรงว่าผู้ต้องสงสัยอาจมีอาวุธตอบโต้กลับใส่เจ้าหน้าที่

ที่ทางเจ้าที่ทำการตรวจค้นในพื้นที่ผู้ต้องสงสัยครับ
ซึ่งกำลังปิดล้อมและเข้าเจรจาให้ผู้ต้องสงสัยออกมาจากบ้านครับ

และเข้าตรวจค้นภายในบ้านของนายวัญชัยจะมาอายุ ห้าสิบสี่ ปี
ซึ่งเป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลท้องถิ่นพบว่า
ภายในบ้านได้ติดกล้องวงจรปิดเพื่อดูความเคลื่อนไหว
จึงทำให้การบุคคลในครั้งนี้พบเพียงอาวุธปืนสั้นขนาด เก้า มิลลิเมตร
และอาวุธปืนสงครามสองกระบอกพร้อมเครื่องกระสุนจำนวนหนึ่ง
เจ้าหน้าที่จึงได้ตรวจยึดไว้เป็นหลักฐานเพื่อดำเนินคดี
หลังจากเขาทุกคนในบ้านครับเจ้าที่เข้ามาดูครับ
ตอนนี้กำลังเข้าไปตรวจค้นในโกดังหลังบ้านอีกหนึ่งพื้นที่ครับ
การเข้าตรวจค้นภายในโกดังซึ่งคาดว่าจะเป็นแหล่งพักยาเสพติด

ขณะเดียวกันบ้านอีกหนึ่งหลังถัดออกไปไม่ไกลมากนัก
เป็นบ้านของนายไพศาลมหาโพธิพบยาบ้า สองร้อยยี่สิบเก้า เมตร
แต่ผู้ต้องหาไหวตัวและหลบหนีออกไปได้ทัน
รักษาราชการแทนผู้กำกับการปฏิบัติการพิเศษกองบังคับการปราบปรามกล่าวว่า
จากพื้นที่จุดนี้ติดกับชายแดนประเทศพม่า
มักจะมีการลักลอบขนยาเสพติดและใช้เป็นจุดพักยาได้ง่าย
และการตรวจค้นยาเสพติดครั้งนี้แม้จะพบไม่มากนัก
ส่วนหนึ่งก็เพราะเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ได้ดำเนินการไปบ้างแล้ว
แต่ทางกองปราบปรามก็ยังคงทำแผนยุทธการอย่างต่อเนื่อง
เพื่อกวาดล้างเครือข่ายยาเสพติด ซึ่งยุทธการต่างๆเหล่านี้เราจะทำอย่างต่อเนื่องไม่ใช่ว่าครั้งนี้แล้วก็หมดไป แต่ผลการปฏิ
ในคราวนี้ปุ๊บเราก็ส่งมอบตัวผู้ต้องหาพร้อมกับ วัตถุต้องสงสัยต่างๆ
เราตรวจยึดให้กับทางท้องที่ดำเนินการ

นะฮะเพราะในบางอย่างเนี่ยเราเข้าใจว่าคนในพื้นที่เองทำอะไรค่อนข้างจะลำบาก
นี่คือสิ่งที่เราอยากเห็นการบูรณาการร่วม
แล้วก็ในกองบัญชาการสอบสวนกลาง
ก็อยากให้เห็นภาพของการบูรณาการกัน
การแพร่ระบาดของยาเสพติดตามแนวชายแดน

รองผู้กำกับการสืบสวนสถานีตำรวจภูธรแม่อาย
ยืนยันด้วยว่าจะดำเนินการสอบสวน
เพื่อจับกลุ่มผู้กระทำผิดมาลงโทษให้ได้
ครับซึ่งพื้นที่นี้มันเป็นพื้นที่ชายแดนติดกับประเทศพม่า
มีการแพร่ระบาดของยาเสพติดอยู่มากพอสมควร
สิ่งของที่เราตรวจยึดได้นะครับก็มีอาวุธปืนแล้วก็ยาเสพติด
แล้วก็ตรวจยึดเพื่อนำส่งให้กับงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรแม่อาย
เพื่อดำเนินการสืบหาตัวที่ผู้ต้องหา
หลบหนีไปนะครับเพราะว่ายาบ้านี้เราได้
แต่ตัวคือเจ้าของบ้านนี้หลบหนีออกไปก่อน
ส่วนอาวุธปืนที่เราตรวจยึดได้ก็ต้องดำเนินการตรวจสอบต่อไปนะครับ
ปฏิบัติการตรวจค้นเครือข่ายยาเสพติดครั้งนี้
ได้ลงพื้นที่ทั้งหมด สี่ จุด และได้ดำเนินการไปแล้ว สอง จุด
ซึ่งเป็นการบูรณาการกำลังของทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเพื่อกวาดล้าง
และกดดันขบวนการขนยาเสพติดข้ามชาติ
ให้ลดลงอย่างต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพเปิดตู้ให้ก่อน